นี้ก็เป็นการขอความช่วยเหลือจากคุณยายท่านหนึ่งนะคะอายุหกสิบเก้าที่บุรีรำค่ะ
คุณยายบอกว่าคุณยายก็ไม่ค่อยจะมีสตางค์หรอกอดมื้อกินมื้อแล้วก็ต้องเลี้ยงหลานด้วย
คือหลานเนี่ยลูกมาฝากทิ้งเอาไว้ตั้งแต่หลานอายุสองขวบ
แล้วอยู่กับยายสองคนพ่อแม่ก็หายไปเลยนะ
ยายบอกว่าคือยายกลัวว่ายายจะตายก่อนหลานอยากจะช่วยดูแลหลานให้เต็มที่อยากจะให้หลานเนี่ยทำบัตรประชาชน

ก็ต้องตรวจดีเอนเอต้องตรวจพิสูจน์ยายบอกว่าเขาอุ้ยค่าใช้จ่ายเป็นหมื่น

ใช่เขาหายไปแล้วค่ะพ่อแม่ของเด็กหายไปแล้วใบเกิดก็ไม่มี
แล้วจะทำยังไงยายบอกเขาบอกต้องตรวจดีเอนเอต้องจ่ายเงินหมื่นนึงถึงจะทำบัตรประชาชนได้

เนี่ยค่ะยายบอกแบบนี้ยายก็เลยบอกว่าแบบนี้ยายจะทำยังไงดีเลยขอความช่วยเหลือมา

เนี่ยบ้านคุณยายคุณผู้ชมดูค่ะ ก็เอาเศษไม้มาปะปะปะปะไว้อะนะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ

ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวก็เนี่ยหุงต้มกันแบบนี้ค่ะ
คุณยายหัดโพเงินอายุหกสิบเก้าอยู่กับหลานค่ะ
เด็กชายธีรเดชนะคะ
น้องเบนเทนนะคะอายุเก้าขวบ
เรียนอยู่ปสี่โรงเรียนวัดสว่างบุรพาตำบลลุมปุ๊กค่ะ เก้าขวบแล้วฮะ
ขวบ คือปกติเจ็ดขวบต้องทำบัตรประชาชนแล้วเจ็ดขวบต้องทำแล้ว เก้าขวบก็ยังไม่ได้ทำบัตร
เขาอยู่กันยายหลานแบบนี้ อยู่แบบลำบากนะคะ
น้องเบนเทนก็ต้องเดิน ก็ไปทำนู่นทำนี่
หาของหาอะไรมาช่วยยาย
แบ่งใส่ถุงขายอะไรทำได้ก็ทำหมด
คุณยายบอกว่าลูกชายคนเล็กกับลูกสะพ้าย
นำน้องเบนเทนมาทิ้งไว้ตั้งแต่น้องสองขวบ
ลูกชายก็กลับไปทำงานขับรถบรรทุก
แม่ของน้องเบนเทนก็หอบกระเป๋าหนีไปเลย
สามีของยายก็เสียชีวิตเลยนี่ค่ะ
อยู่กันสองคนยายหลานแบบนี้

ควรจะทำบัตรประชาชนได้แล้วตั้งสองปีแล้ว ใช่ครับ
แต่ลูกชายกับลูกสะพ้ายที่เป็นพ่อกับแม่ของน้องเบนเทน

ติดต่อไม่ได้เลยไม่ทิ้งหลักฐานอะไรไว้เลยโอ้โห

คุณยายเลยบอกว่าก็พยายามถามที่โรงเรียนแหละว่าจะช่วยเหลือน้องได้บ้างไหม
ไปขอความช่วยเหลือกับสารวัตรกำนันตำบลลุมปุ๊กนะคะ
กำนันก็ติดต่อกับทางอำเภอ
แต่คุณยายบอกว่าคุณยายได้ข้อมูลมาว่า
สิ่งเดียวที่ทำได้ คือต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ยายกับหลานว่าเป็นสายเลือดกันจริง
ค่าตรวจเนี่ยคนละห้าพัน สองคนหมื่นนึง
ทุกวันนี้ก็มีรายได้จากเบี้ยคนชะลาเดือนละ

ยายบอกยายยอมอดให้หลานได้กินข้าว
อยากจะให้คนที่ใจบุญนะคะช่วยเหลือหน่อยเพราะยายบอกว่าคือยายกลัวจะตายก่อนหลาน
อยากให้หลานมีบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นเขา

ถึงหาไม่มีหรอกถึงอยู่ทุกวันนี้

บอกว่าทำไงเนอะหลานจะมีชื่อเนอะ

ทำอะไรกับเขาเนอะเด็กสมัยนี้

เดี๋ยวนี้ตาก็มองไม่เห็นไปไหนก็ไม่ได้

พามันไปหานู่นหานี่ดีกว่า

ไม่อยากได้อะไรอยากให้มันเรียนจบ

แล้วก็ได้เรียนหนังสือต่อเรียนสูง

สารวัตรกำนันตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมือง
นายบุตรดีเลไทยสงฆ์ก็บอกว่ายืนยันว่าครอบครัวนี้น่าสงสารจริง

อยากให้มีบัตรประชาชนจะได้มีโอกาสได้เรียนสูงนะคะ

นายบรรลือบำรำประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มทะเบียนและบัตรอำเภอเมืองบุรีรำ
ออกมาบอกว่าตอนนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ประสานมาแล้วนะคะ
จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการตรวจดีเอ็นเอให้กับยายหลานฟรี

ส่วนค่าใช้จ่ายที่ต้องไปตรวจที่กรุงเทพเนี่ย
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อบเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในยามยากลำบากจำนวน สามพัน บาท
และเงินสมทบผู้มีรายได้น้อยผู้ไร้ที่พึ่งอีก สามพัน บาท
รวมทั้งหมดเป็น หกพัน บาทเป็นค่าเดินทางนะคะ

ใช่ค่ะมาตรวจที่กรุงเทพค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวนางสาวสิรินุช
บอกว่าหลังจากไปตรวจสอบก็ได้รับเรื่องของน้องเบนเทนเอาไว้
คือรับเรื่องเอาไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วนะคะ

ถ้าครอบครัวยากจน ไม่มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการตรวจดีเอ็นเอ
ก็จะต้องมีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่าสิบปาก

จะมีขั้นตอนถ้าเกิดมีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายเงินค่าตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยอบตลุมปุ๊กเป็นผู้ดำเนินการ
หาพยานสิบคนที่รู้ประวัติของยายหลานคู่นี้

แต่อาจจะติดขัดกฎข้อบังคับอะไรบางอย่าง
มีการเปลี่ยนถ่ายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบหลายคน
เรื่องเลยล่าช้าจริงรับเรื่องไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้า
แสดงว่ามันชัดแล้วจากการสอบพยานว่าเขาคือยายหลานกันจริง
มีพยานไปให้ข้อมูลแล้วด้วยแต่มันมีขั้นตอน
มีการเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่อะไรด้วยเลยช้า
แม้จะมีพ่อแม่ไม่อยู่แต่มีคนรับรองว่านี่คือยายเขา
พาเด็กไปทำบัตรประชาชนคนไทยแล้วมีครอบครัวที่อยู่ชัดเจน
คือมันมีขั้นตอนแบบนี้ คือตอนนี้เขาก็เป็นห่วงนะคะ แต่เมื่อตอนนี้ต้องตรวจดีเอนเอแล้ว
ชีวิตความเป็นอยู่ของยายหลานครับเพราะว่าที่ที่อยู่เนี่ยค่ะ
เป็นที่ดินคนอื่นด้วยนะ แล้วก็จะไปซ่อมบ้านทำอะไรให้มันก็ไม่ได้
เพราะว่าเป็นที่ดินของใครก็ไม่รู้ของคนอื่นไม่ใช่ของยายหลานคู่นี้ไง
จะไปช่วยในฐานะที่ยายหลานลำบากบ้านอยู่กันอย่างลำบากเนี่ย
เขาก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไงก็ต้องไปติดต่อเจ้าของที่ดินก่อนอีก

มาทำอะไรในที่ฉันมันก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายด้วยไงคะ
คือตอนนี้ค่ะเจ้าของที่มาบอกคุณยายแล้วว่า

เดี๋ยวจะแบ่งที่ดินเท่ากับกำลังจะไล่ที่
แบ่งที่ดินให้ยายหลานคู่นี้ให้ได้ก่อน
ที่ดินไปเลยเจ้าของที่เขาแจ้งมากับคุณยายนะ
คือเจ้าของที่เนี่ยมาแจ้งยายว่าลูกเขาเนี่ย

คือยายเนี่ยคงต้องออกแล้วนะถ้าลูกเขาจะแบ่งที่ดินกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ก็ต้องไปทำเรื่องในการหาที่อยู่ให้กับยายหลานคู่นี้ด้วย

จากเรื่องบัตรประชาชนเรื่องตรวจดีเอนเอ

เพราะว่าเจ้าของที่มาบอกยายว่าเดี๋ยวลูกเขาจะแบ่งที่ดินกันแล้วนะ

แต่เบื้องต้นก็เรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่องไปแล้วนะคะ

อ่า
ก็เดี๋ยวคงจะมีหน่วยงานส่งต่อกันเป็นทอดนะนะ